อาหารเช้าแบบนี้นะคะต้องดื่มกาแฟ
คุณผู้ชมที่ไปเที่ยวสถานีรถไฟสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ขยับไปข้างนิดนึงมีคาเฟ่สไตล์วินเทจอยู่ตรงนั้น

ที่นี่นะคะขายกาแฟมาหลายชั่วอายุคนแล้ว

สุโขทัย ถ้าตอบสุพรรณนี่ฮาเลย
ไม่ได้เดี๋ยวคนสุโขทัยจะว่าผมบ้านเกิดเมืองนอนพ่อผมสุโขทัยเนี่ย
อ่านี่ไปข้างสถานีรถไฟ

อยู่คู่สถานีรถไฟมาเจ็ดสิบปี

คุณสุพัฒน์พงพาณิชย์เป็นผู้สารต่อร้านกาแฟจากรุ่นพ่อนะคะ
และตอนนี้ลูกค้าที่มากินตั้งแต่สมัยหนุ่ม
อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ร้านกาแฟมีอาแปะในตลาดสวรรคโลกมาเปิดก่อน
แล้วหลังจากนั้นคุณพ่อมาเทคโอเวอร์ไป

ขายต่อเมื่อประมาณปี สองพัน
และขายมาจนถึงกระทั่งปัจจุบัน
คุณสุพัฒน์นี่แหละเป็นรุ่นล่าสุด
กาแฟสูตรเดิมค่ะสูตรโบราณใช้เตาถ่าน
แล้วรสชาติเนี่ยดั้งเดิมทั้งชาทั้งกาแฟ
และร้านกาแฟโบราณไม่มีไข่ลวกไม่ได้เลย
ต้องมี ร้านนี้นะคะมีไข่ลวก
และเดี๋ยวบอกราคาราคาถูกมาก

กาแฟชาไข่ลวกต้องเป็นเซตแบบนี้นะคะ

กาแฟร้อนชาร้อนแก้วละสิบห้าบาท

ดูสิไข่ลวกได้สองฟองนะสิบห้าบาทเนี่ย

นี่คือของคู่กันอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ต้องมีสี่อย่างเป็นเซตนี้นะคะ
คุณจำลองคัมภีรพฤษหรือว่าลุงแจ้

แจ้บอกว่ากินร้านนี้ มาตั้งแต่ หนุ่ม มันทำไมเขาถึงต้องใส่ด้วยคร

แวะกินกาแฟไข่ลวกและปลาท่องโก

เอาปลาต้องโกจุ่มจิ้มลงไปในกาแฟให้มันกลุ่มอะ

นั่น แล้วเคี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ย

บางทีก็ยกซดให้มันเข้าไปพร้อมกันในปากนั่นแหละ
คุณแล้วเขาเอาปลาต้องโกใส่ในไข่ลวกไม่ได้

ใครที่มาเที่ยวสุโขทัยอย่าลืมแวะเวียน
ร้านกาแฟโบราณเฮียโลอยู่ข้างสถานีรถไฟสวรรคโลกค่ะ
คุ้นนะตรงนี้เหมือนกับว่าถัดไปหน่อย
มันจะเป็นร้านเป็นคลินิกทำฟัน
แล้วถัดไปอีกจะเป็นเกี้ยวโบราณ
เป็นร้านเดี๋ยวคุณเล่าทำไมอะ
ดูสิคนรู้จริงคนสวรรคโลก